ทำบุญแล้วมาดูเรื่องร้อนร้อนกันหน่อยนะคะเพียงเพราะจะไปตัดกิ่งกระท้อนเนี่ย
เป็นเรื่องเป็นราวกันจนได้ เออ ข้ามบ้านมา คือไอ้เรื่องแบบต้นไม้ข้ามบ้านอะไรอย่างเงี้ย
พื่อนบ้านมีปัญหากันบ่อยนะ ใช่แต่คราวนี้เป็นญาติกันคุณคะ
คนที่เป็นคู่กรณีเป็นญาติกันสองฝ่ายตัวละครสี่คนค่ะ
ฝ่ายหนึ่งที่จะไปตัดกิ่งกระท้อนเนี่ยเป็นสามีภรรยากัน
ชื่อว่าสายฝนกับสมโชคจำชื่อไว้นะสายฝนสายฝน
กับสมโชคจะไปตัดกิ่งกระท้อนส่วนฝ่ายที่เขาบอกว่าไม่ให้ตัด
ไม่ให้ตัดชื่อว่าจตุพรค่ะกรรมการกลางชื่อว่าถาวรเป็นน้าของทั้งหมดเนี่ยแหละ
ญาติกันหมดเลย เป็นญาติกันหมดเลยแต่คนที่บาดเจ็บเนี่ยมีสองคนคือจตุพรกับถาวร
เรื่องเป็นมาเป็นไปยังไงอ่าตามคลิปก่อนเลยนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคือเรื่องมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าสายฝนเนี่ยสายฝนคนที่จะไปตัดกิ่งกระท้อนเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะตัดกิ่งกระท้อนเพราะมันยื่นจากหน้าบ้านของนายจตุพรเนี่ย อืม
ฝั่งบ้านเขาเขาก็เลยจะไปตัดจตุพรเข้าไปห้ามบอกไม่ให้ตัด
เพราะสายฝนเนี่ยไม่ขออนุญาตเขาก่อนหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะกัน
แล้วสมโชคสามีของสายฝน วิ่งเข้ามาเลยค่ะมาช่วย
จังหวะชุลมุนวุ่นวายจตุพรใช้มือปัดเข้าไปที่ใบเลื่อย
แต่ใบเลื่อยกลับไปถูกที่หลังใบหูแล้วก็ซี่โครงของอีกฝ่ายเขาอีกฝ่ายหนึ่ง
จังหวะชุลมุนวุ่นวายนี่เองค่ะมีกรรมการกลาง นี่ตัดไปแล้ว
ถาวรน้าชายก็เป็นน้าชายของทั้งสองฝั่งเนี่ยนะคะ อืม
พยายามที่จะตอนนั้นเขาใช้จอบขุดตะไคร้อยู่หลังบ้าน
วิ่งมาเลยค่ะถือจอบมาจะมาช่วยห้ามปลามช่วยห้ามปลามหลานทั้งสองฝ่าย
ไม่ให้มีเรื่องกันสุดท้ายถูกนายสมโชคอะค่ะ
เลื่อยทำร้ายร่างกายสับเข้าไปที่ศีรษะจนเลือดอาบ
แล้วก็ตามร่างกายมีบาดแผลหลายจุดด้วยนะคะ
จังหวะนี้แหละชุนละมุนวุ่นวายที่สุดแล้วค่ะ
ญาติพี่น้องสงสัยมากันทั้งตำบลนะคะวิ่งเข้ามาห้าม
ห้ามไม่ให้เรื่องมันบานปลายมากกว่านี้สุดท้ายแล้ว
ทั้งสมโชคทั้งสายฝนสองสามีภรรยายอมที่จะหยุด
ฟังเสียงจตุพรหน่อยค่ะคุณผู้ชม ก็คือเอ่อฝั่งสายฝนใช่ไหม
เขาก็ได้มาตัดต้นไม้ของเราฝั่งข้างหน้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็คือเออเราก็เป็นแบบว่าคนไม่พึงพอใจเป็นอย่างมาก
ก็คือต้นไม้ของเราแทนที่จะขออนุญาตเราสักนิดหนึ่ง
เขาก็เบี่ยงเบนไปว่าเออที่ของเขามันอยู่ในเขตของเขา
เขาสามารถตัดได้ อ่าต้นไม้ของฝั่งนี้ อืม
แต่กิ่งกระท้อนมันไปยื่นไปในเขตบ้านของสายฝน อ่า
สายฝนเขาก็เลยจะตัดไง ในส่วนที่ล้ำไปบ้านเขา
ใช่เจ้าของต้นไม้เนี่ยเขาบอกว่ามันต้นไม้ผมอะ
คุณจะตัดคุณขออนุญาตก่อนสิทีนี้ไปถามแม่ของสายฝน
แม่ของสายฝนเนี่ยยอมรับบอกว่าลูกสาวเนี่ย
ไม่ได้บอกนายจตุพรก่อนก่อนที่จะไปตัดกิ่งกระท้อนของเขาเนี่ยนะคะ
เนื่องจากสายฝนเนี่ยต้องการที่จะให้รถขนดินเนี่ย
มาถมที่ ก็เลยไปตัดเพราะมันเกะกะไง
กิ่งกระท้อนเนี่ยไม่คิดว่าจะเรื่องบานปลาย
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้น
จตุพรมายืนต่อว่าลูกสาวก็คือสายฝน
ลูกสาวทนไม่ไหวค่ะสุดท้ายเกิดเหตุการณ์ตามคลิป
ส่วนที่อีกฝ่ายกล่าวหาว่าลูกสาวแล้วก็ลูกเขยก็คือ
สายฝนกับสมโชคเข้าไปรุมทำร้ายร่างกายก่อนอันนี้ไม่เป็นความจริง
แต่เป็นเพราะถูกอีกฝ่ายมารุมทำร้ายร่างกายมากกว่า
เพราะอีกฝ่ายมีประมาณ สี่ถึงห้า คนด้วยกัน
ทีนี้น้าชายกรรมการกลางว่าไงนายถาวรบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้จะเป็นญาติพี่น้องกัน
แต่หลานสาวกับหลานเคยก็ไม่ได้มาขอโทษก็คือสายฝนกับสมโชคเนี่ย
ไม่ได้มาขอโทษนะเพราะฉะนั้นแล้ว
นายถาวรน้าชายบอกว่าถ้าไม่ขอโทษแบบนี้ก็ต้องมีการแจ้งความ
ก็เลยมีการไปแจ้งความไว้ที่โรงพักบ้านกรวด

จริงเรื่องมันคุยกันได้เนอะญาติกันทั้งนั้นเลย